เมื่อกี้พี่อุ๋ยเกริ่นไปแล้วแต่เดี๋ยวถามพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยบ้านอยู่แถวไหนอะ
อยู่โชคชัยสี่ เออแสดงว่าไม่เคยไปตรงนี้ไม่เคยเห็นแน่เลย
เออ นี่แหละก็เพิ่งมาเป็นข่าว นี่เพิ่งเห็นจากคลิปเขานี่แหละ
หลายคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้แต่หลายคนที่อยู่ตรงถนนทรัพย์นะคะ
เขาบอกว่าอยู่ตรงเขตบางรักกรุงเทพเห็นกันมานักต่อนักและเห็นมาเป็นปี
ตรงนั้นมีสถานทูตใช่ไหม สถานทูตรัสเซีย ใช่ใช่ค่ะ

มีที่พักสงฆ์ชั่วคราวมาวางอยู่ตรงคือมาตั้งเลยอะ
ตั้งอยู่ตรงทางเท้ามีป้ายมีอะไรมาขึงเต็มไปหมด
เป็นปีเลยเหรอ เป็นปีค่ะจนกระทั่งมีสาวคนนี้แหละ
ถ่ายคลิปแล้วเอามาโพสต์มันก็เลยกลายมาเป็นข่าวค่ะ
ทำไมอะ อุ๊ย ขอโทษ เราอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราโดนรถเฉี่ยว เราต้องรับผิดชอบตัวเองหรือว่ารถที่ชนต้องรับผิดชอบ หรือว่าคนที่อยู่บนนี้ต้องรับผิดชอบ เพราะว่า มันไม่ใช่ที่ ไหม
ก็เหมือนอย่างที่เจ้าของคลิปบอก มันใช่ที่ไหม มันใช่ที่ไหม
เพราะมันคือมันก็บอกแล้วว่าทางเท้า ก็ใช่ค่ะ
สำหรับคนเดินเท้า ไม่อย่างนั้นเขาก็ต้องลงไปเดินที่ถนน นั่นสิคะ
แล้วเอาตรงนะคือเราเห็นจากภาพที่หญิงสาวคนที่ถ่ายคลิป
เธอเดินไม่ได้เลยนะพี่อุ๋ย ก็เนี่ยเห็นไหมล่ะ
แล้วเป็นปีแล้วเหรอ ใช่ค่ะเธอต้องลงมาเดินบนทางเท้าแล้วถามว่า
เกิดรถเฉียวชนใครจะรับผิดชอบ เอาแล้วดูจากคลิปนะฮะ
คือไม่ใช่มาแบบชั่วคราวนะฮะ
คือไอ้สิ่งต่างเนี่ยนี่ท่อนไม้ขอนไม้โต๊ะเก้าอี้
ผ้าที่เอามากั้นเนี่ย มาขึงเนี่ยแล้วมี ข้อความต่างๆนานาด้วยอะ มาขึงไว้ ค่ะ อืม
จนมาถึงจุดที่มีพระพุทธรูปวางอยู่ใช่ไหม

ท่านไหนท่านไหนอยู่แถวนั้นหรือว่าเคยผ่านลองบอกหน่อยว่าเออ
มันยังไงกันหรือว่า เขาไม่เคยแจ้งกัน
หรือว่าไม่มีใครมาดูแลแล้วปล่อยให้อยู่อย่างนี้ได้ยังไง
หรือทุกคนมองว่าอ๋ออ๋อเห็นเป็นของพระไหม

ก็เลยไม่ไม่มีใครไปเอาเรื่องเอาความอะไร

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไม่ต้องรอช้าค่ะไปเลยค่ะ

ปรากฏไปเจอพระสงฆ์จริงนะคะ

หลวงพ่อจะไม่ไปใช่ไหมคะหรือยังไงคะ หลวงพ่อ ยินดี ต้อนรับพนะท่านอะไรประธานอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ยินดีต้อนรับวลาดิมีร์ปูติน

ภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยด้วย
เอาป้ายมาแล้วก็อยู่เขาก็อยู่ด้านใน

ใช่ค่ะคือสถานทูตรัสเซียนั่นแหละค่ะ มาแล้วอ่า ผู้สื่อข่าวค่ะของเรานะคะไปก็ไปเจอกับพระมหาวิชาญธรรมทิโป อันนี้ตำรวจมาเลยฮะ อ่า เมื่อกี้ใช่ไหมที่อยู่ด้านในใช่ไหมที่ตำรวจมา เมื่อกี้มี ใช่ค่ะ
ภาพอยู่นี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพหน่อยด้านในที่นี่ อ่า นี่เลยค่ะ

หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดวัดสันติภาพโลกถาวร

แสดงว่าท่านมีวัดที่จะที่จะจำวัดที่จะที่จะอยู่

ไม่เคยได้ยินชื่อวัดนี้นะ วัดเอาอีกทีนะ เอาเหรอ
สันติภาพโลกถาวร

คนปฐุมบอกหน่อยมีไหมวัดนี้เอาหรือนี่ยังไงตำรวจ
ตำรวจจะไปเชิญไงเชิญตัว

จะมาคุยกันหน่อยแต่ท่านไม่ยอมทำตัวแข็ง

ใช่ ตรงนี้ค่ะอย่างที่บอกอยู่ตรงถนนทรัพย์เขตบางรักนะคะ
ความยาวเต็มพื้นที่ทางเท้าเท่าไหร่รู้ไหมพี่อุ๋ยสามสิบเมตร โอ้โหแล้ว
แล้วนี่ต้องขึงช่งขึงเชือกข้างใน

เดี๋ยวขวัญอยากให้ดูภาพที่มีพระพุทธรูปตั้งด้วยองค์ใหญ่ด้วย
เขาบอกว่าตั้งพระพุทธรูปเลยเหมือนอยู่ถาวร
ไม่ใช่ลักษณะชั่วคราวทำคล้ายกับสำนักสงฆ์ค่ะ
เอาจริงช่วงเช้าเห็นคนแถวนั้นบอกว่าพระสงฆ์รูปนี้ก็จะทำวัด

แต่มีแม่ชีอีกหนึ่งรูปด้วย
เดี๋ยวช่วงตำรวจนำตัวไปจะให้ดูอีกทีนะฮะ
แต่ฟังตรงนี้ก่อนอันนี้คือแม่ชีด้วยใช่ไหม

เพราะ ผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย การเดิน
ได้ถามใช่ไหมว่า ท่านมาอยู่ตรงนี้กันเพื่ออะไร

คือเจ้าตัวบอกแบบนี้ว่าแม้ตำหนิก่อนเลยสิ่งแรก
คนที่ถ่ายคลิปไปลงมันจะอะไรกัน

ตอนนี้เนี่ยนะคือพระท่านก่อนพระท่านรูปนี้บอกว่า
คือคนที่ถ่ายคลิปอย่าไปทำแบบนี้เสียสละกันหน่อย
คือพระมหาวิชาญเนี่ยจ้าวาดวัดสันติภาพโลกถาวรอะไรเนี่ย
ชี้แจงว่าที่อัตมามาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อยู่ปีนึงแล้ว มาอยู่หนึ่งปีแล้ว
เพราะว่ามันมีสถานการณ์สงครามเกิดขึ้น

ก็อยากมาเทศนาให้คนได้เกิดธรรมะ

ใช่ค่ะคือมาเพื่อตรงนี้เหรอ?
ใช่ แล้วบอกด้วยว่าไอ้ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะ

เอาจริงทำไมไม่รู้จักเสียสละกันบ้าง
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นมีใครเลยมาร้องเรียน

ไงวันนี้ต้องขออนุญาตเชิญท่านที่สนก่อนนะครับ อ๋อมัน เราปฏิบัติหน้าที่ ครับครับผม

แต่ตำรวจต้องใช้หลักนิติธรรมตำรวจอย่าใช้กฎหมู่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตำรวจตำรวจตำรวจอย่าใช้กฎหมู่พระอาจารย์รู้เรื่องแล้วแต่เช้า
ค่ะหนูหนูหนูฟังรู้เรื่องค่ะแต่ว่าแต่ว่าแม่ก็ต้องอยู่ในกรอบกฎหมายนะคะ
ฟังฟังตำรวจ กฎหมายเราใช้กฎหมายสูงสุดไง ใช่ใช่นี่นี่ ความ
ภัยของคนทั้งโลกเป็นกฎหมายสูงสุด อันการเดิน ข้างถนนเล็กๆน้อยๆนี้เสียสละ
ถือว่าได้ปฏิบัติธรรมได้ช่วยโลกทั้งโลก มัน ค่ะค่ะแม่แม่ใจ
ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวนะ พี่อุ๋ยคะ ขวัญบอก search หาชื่อวัดแล้วไม่มีใช่ไหม
มีพี่อุ๋ยคือถ้าพี่อุ๋ยไม่ไปลงไปเดินบนถนนถือว่าไม่เสียสละนะ
เพราะเขาถือว่าเขาช่วยคนทั้งโลกที่เขาอยู่ตรงนี้ เขาบอกเขาจะมาช่วยยุติสงคราม
ใช่ค่ะ นู่นล่ะสงครามจบเมื่อไหร่อะอัตมาถึงกลับวัด ใช่ค่ะ
แต่ตำรวจบอกไม่รอถึงขนาดนั้นใช่ไหม อืมใช่ทีนี้ก็มีการเชิญตัวเชิญตัวพระเนี่ยแหละค่ะ
ในเมื่อมันคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วคือ เป็นพระอยู่ก็นิมนต์แล้วกัน
หลวงพ่อก็ตัวแข็งทื้อเลย คือตอนที่จะเข้าไปพูดคุยกับท่านเนี่ยท่านไม่ยอม
นี่คือพระพุทธรูปที่วางอยู่หรือว่า ไม่ใช่ใช่ไหม พระพระสงฆ์ค่ะ
อ๋อเห็นแข็งทื้อเลย ทำตัวแข็งแล้วก็หลับตาและลักษณะเหมือนนั่งสมาธิค่ะ อ่า
นี่แล้วมีคนมีแม่ชีมาถ่ายคลิปด้วยใช่ไหม ค่ะ
สรุปก็เลยต้องนิมนต์ไปสอนอบังรักษ์ เจ้าของท้องที่ ใช่
ไปพูดคุยกันหน่อยก็จะได้ไปสอบถามกันถึงสาเหตุที่ว่าอ้าวทำไมถึงต้องมาอยู่ตรงนี้

เขาบอกว่ารื้อออกไปแล้วนะคะออกจากทางเท้าทั้งหมดแล้วค่ะ
มีภาพไหมตอนลื้อออกจากทางเท้าต่างนานา
อ่าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปลื้อหมดแล้ว อ้าว แม่ ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ได้หรอก ท่านจะมาระงับสงครามอะไรมันอยู่อะไรแถวนี้นะ